คุณผู้ชมฮะเขาว่ากันว่าอะไรก็ยอมกันได้แต่บางเรื่องยอมไม่ได้จริง
ริงของรักของชอบแต่ว่ามันมาอยู่ในโครงการคนละครึ่ง
เรื่องของเรื่องมันต้องแบ่งครึ่งสรุปจะแบ่งลงตัวไหมไปดูฮะ
ซื้อแหนมมาแล้วหุ้นกันคนละครึ่ง แล้วดูมันทำ นี่ ความยาวของ
แหนมอยู่ที่สิบเก้าเซน ครึ่งหนึ่งอะสิบสิบมันจะ แล้วดูมันทำอะ

นี่นะคะ ดูค่ะ

แล้วคือก็ไม่ยอมจริงๆอะ

คุณลำไย ไม่ยอมหรอกกูเสียเปรียบ

เขาบอกว่าซื้อแหนมแต่ลำไยมาก

ลำไยหมายถึงรำคาญ

ของเรื่องการแบ่งครึ่งมันต้องเท่ากันเป๊ะ
มันต้องเป๊ะแต่นี่มันสิบเก้าเซนใช่ไหมคะ

เราควรจะแจ้งไปที่โรงงานผลิตแหนมไหม
ว่าแบบทำไมคุณไม่ผลิตยี่สิบ

คือพอคุณผลิต สิบเก้าอะ

แล้วถ้ามันติดมีดไปนิดนึงอะ

ไม่กินแล้วแหนมไม่กินแล้ว อ๋อใจเย็นใจเย็น